หลังจากต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนัก
จากข้อกล่าวหาอื้อเฉาประพฤติมิชอบ
ด้วยการใช้จ่ายเงินงบประมาณรัฐเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวนะครับ
โดยการลาออกของนายโยอิจิมาซูโซเอะนะครับ
ผู้ว่าการกรุงโตเกียวจะมีผลในวันอังคารหน้า
ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงโตเกียวก็จะเป็นผู้ตัดสินใจ
เกี่ยวกับระยะเวลาในการเลือกตั้งผู้ว่าการคนใหม่
เมืองต้นก็คาดว่าน่าจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม
หรือว่าช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
โดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่านายมาซูโซเอ
ใช้รถยนต์ประจำตำแหน่งเดินทางไปยังที่พักตักอากาศ
ในช่วงสุดสัปดาห์ทางตอนใต้ของกรุงโตเกียว
จากนี้ก็ยังถูกกล่าวหาด้วยว่าใช้จ่ายงบประมาณเกินความจำเป็น
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่รวมถึงการจองที่พักในโรงแรมหรู
ขณะเดินทางไปต่างประเทศ ซื้อเสื้อผ้าราคาแพง ผลงานศิลปะ และหนังสือการ์ตูนให้กับลูก
นายมาซูโซเอปฏิเสธว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
แต่ว่ายอมรับครับว่ามีความบกพร่องทางจริยธรรมในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเท่านั้น
ขณะที่ก่อนหน้าที่เขาจะเข้ารับตำแหน่งก็ได้ให้สัญญานะครับว่า
จะบริหารงานโดยปราศจากข่าวอื้อเฉา
ลาออกจากตำแหน่งจากข้อกล่าวหาอื้อเฉาครั้งนี้มีขึ้น
ก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นจะมีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้
คาดว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อคะแนนของพักเสรีประชาธิปไตย
ทั้งนี้นายมัสซูโซเอถือว่าเป็นผู้ว่าการกรุงโตเกียวคนที่สอง
ลาออกจากตำแหน่งนับตั้งแต่กรุงโตเกียวได้รับสิทธิ์
การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่เจ้าหน้าที่ระบุนะครับว่าการลาออกของเขา
จะไม่ส่งผลกระทบต่อการเตรียมงานแต่อย่างใดครับ